มันก็เหมือนมันเหมือนเป็นจมูกเป็นปากเป็นตาเหมือนกันนะถ้าเกิดมองแบบไม่คิดอะไรมากนะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะคือใครนะครับ
ทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปเลยครับไปเจอกับ พระนครธิตะคุโนนะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดขออภัยเป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์สันป่าตึงตำบลพระบาทอำเภอเมืองที่ลำปาง นะฮะแล้วก็ได้ให้
ด้านของนายชริตพรเกียรติคิรีอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นเด็กวัด เป็นเด็กวัดพาไปดูซิเพราะว่ามัน
มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าห้องเก็บโรงศพของวัดเนี่ยห้อง
เก็บโรงศพเนี่ยของสำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะมันเป็นจุดที่มีคนได้
ยินเสียงคนโบราณคุยกันในห้องนี้ นี่คือห้องเก็บโลงศพ
นะครับ เด็กวัดบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่สำนักสงฆ์เนี้ยมาสี่ห้าปี
แล้วแล้วเขาเนี่ยนะห้องพักเขาอยู่เนี่ยนะห่างจากห้องเก็บโรงศพประมาณ
แค่ยี่สิบเมตรเขาจะได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องนี้ตลอดใน
คืนวันพระเป็นภาษาที่คนปกติปัจจุบันฟังไม่ออกเขาเลยบอก
ว่ามันเป็นภาษาคล้ายกับภาษาโบราณที่ฟังจับใจความไม่ได้

อยู่กับเนรที่นี่พอผมเดินมาปุ๊บมันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกัน
แต่ว่าจับใจความไม่ได้ครับ ภาษาสมัย เป็นภาษาแบบไหนอะครับ
ก่อนนะครับ คือคล้ายๆกับเสียงคนภาษาคนโบราณอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ แล้วเราเราพอฟัง
รู้เรื่องไหม ไม่ครับฟังไม่ออกเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วง
ของวันไหนครับ วันพระหรือวันพระหรือว่าวันขึ้น
โอ้มาทุกคืนวันพระเลยนะฮะด้านพระนครธิตาคุโน
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะญาติโยมเอ้ย
แต่ส่วนตัวก็เชื่อว่ามีจริงแหละ
จากว่าก่อนหน้านี้ท่านเองก็เคยฝันว่ามีผู้สูงอายุ
มีชายหญิงมาสองคนถือขันเป็นข้าวตอกดอกไม้
มาขอให้ช่วยสร้างบันไดพญานาคที่สระหลังวัดให้หน่อย
ฝันเห็นสองวันติดเลย
บอกว่าถ้าเกิดได้รับอนุญาตจะมีคนมาช่วยสร้างให้
จึงนำเรื่องในความฝันไปปรึกษากันกับพระในวัด
และเมื่อลงมือก่อสร้างก็มีคนมาช่วยจริงคุณ
เอาเงินมาทำบงทำบุญสร้างจนเสร็จเลยครับ

ฝันว่ามีตายายสองคนมีปู่มีย่าเนอะ
ขึ้นมาจากสระน้ำของด้านหลังวัด
ขึ้นมาปุ๊บ บอกว่าตุ๊เจ้า ขอให้ท่านสร้างบันไดขึ้นน้ำหือตัว
แล้วก็ขอสร้างสัญลักษณ์เป็นองค์หนักให้ตัวเอง
ใจ บ่มีงบไปสร้างจุดนั้น
บ่ได้อู้กันจบคำบ่ได้ตื่นบ่ได้ตีสี่ นะครับ
ปุ๊กวันที่สองมาแห่งเปิ้ลกำคันข้อตอกดอกไม้มานะโยม
เอามาปุ๊บบอกว่าท่านพระคุณเจ้าขอแปลงเฮือนเติมเตอร์
เขาถึงบอกแล้วดูว่าแปลงบ่ได้
บ่มีปัญหาขอท่านอนุญาตให้แปลง
เดี๋ยวบริวารเรานาคีนาคาหรือ ลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นจะมาสร้างให้เอง

คุณผู้ชมล่าสุดนะมีคุณชัญญนุษย์หยองอนุกูลอายุสี่สิบแปดปีฮะ
เขาไปทำบุญที่นี่นำภาพเธอในโทรศัพท์มือถือมาให้กับทีมข่าวดู
แล้วก็บอกว่าสิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอกับเพื่อนนำต้นพระป่ามาถวาย
เพื่อนถ่ายภาพให้ขณะที่ทำบุญไว้สองภาพ
มีอยู่ภาพหนึ่งใบหน้าของเธอได้เปลี่ยนไปเป็นใบหน้าใครก็ไม่ทราบ
รูปร่างลักษณะเหมือนเป็นหน้าขาวโบ๊ะตาถลนแต่ไม่ใช่หน้าตัวเองนะฮะ
กลัวมากขนลุกมากแล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเนี่ย
หรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างไม่ใช่หน้าเธออะแต่เป็นหน้าใครก็ไม่รู้อะเนี่ย
หรือเป็นจังหวะมุมกล้องหรือเป็นเงาหรืออะไรก็ไม่ทราบแหละ
แต่มันก็คิดได้ว่ามันจะเป็นภาพวิญญาณหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ